เปิดมุมมองใหม่ๆ ตื่นตา เพลินใจ ไปพร้อมๆกันใน โอ้โห ไทยแลนด์
วันนี้ใบตองจะพาไปค้นหาประสบการณ์แปลกใหม่กับวัฒนธรรมการกิน
ที่บินข้ามน้ำข้ามทะเลมาถึงเมืองไทยได้ไม่นาน

วันนี้ใบตองพาคุณผู้ชมมาที่ย่านธุรกิจใจกลางกรุงเทพมหานคร
อย่างย่านสุขุมวิทย์นั่นเองนะคะ
เพราะว่าที่นี่เนี่ยมีชาวต่างชาติเยอะมาก
แน่นอนว่าเรื่องอาหารการกินจะต้องมาจากทั่วทุกมุมโลกเลย
และหนึ่งในอาหารยอดฮิตที่ถูกอกถูกใจทุกเพศทุกวัย

แต่วันนี้ค่ะใบตองจะพาคุณผู้ชมมาสำรวจเมนูอาหารญี่ปุ่น
รสชาติใหม่ที่แปลกใหม่สุดเลย
รับรองว่าถ้าได้ดูแล้วจะต้องอยากตามมาทานอย่างแน่นอน

คุณผู้ชมค่ะตอนนี้ใบตองอยู่กับหนึ่งในหุ้นส่วนของร้านแล้วนะคะ

ไก่ครับ พี่ไก่นะคะ

ที่โตเกียวก็ปี๒๐๑๐ครับอู๋แปลว่า

อย่างเลย
เห็นแบบขั้นตอนการทำคือย่าง

เดี๋ยวขอลองเมนูที่เป็นแบบเมนูเด็ดของร้านเลย
โนโซเชิญครับ

นี่ก็คือ เมนูตับครับ ค่ะ

ปรุงกับ สูตรพิเศษของทางร้านครับ ซอย อืม มันจะนุ่ม

หั่นหนากว่า ตับทั่วไปครับอืม
มันนุ่มมากอะค่ะ ไม่ไม่ค่อยได้ความรู้สึก
ว่ามันคือตับแบบแข็งๆเท่าไหร่ มีความ ฉ่ำๆอยู่แล้ว ก็หอมแบบ ใช่ใช่ นิ่มๆอยู่ ใช่

ที่ย่างออกมา เมนูที่ สอง นี่คือ ลิ้นเหรอคะ ที่สองแนะนำ นี่คือลิ้นครับ ปกติเนี่ย

ลิ้นหมูที่นี่เนี่ยจะเป็นยังไง

ลิ้นหมูมันจะมีความกรึบนิดนึงแต่ว่าไม่เหนียวอะค่ะ
เคี้ยวง่ายแล้วก็หอมด้วย

ผ่านไปสองจานบอกได้เลยว่ารสชาติไม่ธรรมดา
ลืมคำว่าเครื่องในแบบเดิม
ที่ทั้งเหนียวทั้งมีกลิ่นสาบไปได้เลย

เพราะที่ร้านนี้เขามีแนวคิดที่เรียกว่า
คือต้องนำทุกชิ้นส่วนของหมูมาปรุงเป็นอาหาร
ไม่ให้เหลือตั้งแต่จมูกไปยันหาง

ว่าจานต่อไปจะเป็นอะไร

วันนี้เรามีหัวใจแล้ว
มันจะดูเหมือนเป็นเนื้ออะไรก็ได้ครับ อืม

หัวใจหมูก็จะมีความแบบกึบกว่าลิ้นหมู

แล้วก็ไม่มีกลิ่นแบบคาวเลย
ส่วนเมนูต่อไปเห็นพี่ไก่บอกว่า

ฮะ เดี๋ยวขอไล่เรียงก่อน
ลำไส้กระเพาะลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่

อร่อยสุดครับ
หนึ่งเนี่ยสามารถทำได้แค่ไม้เดียว

ตัดส่วนที่ ต้องทิ้งไปเนี่ยมันจะเหลือได้แค่ไม้เดียว ค่ะ
ส่วนที่ใช้ได้ก็คือมีแค่นี้เลย
กินซะหน่อยละกันหมูจะได้ไม่เสียใจ

แบบมีเหมือนแบบมันๆหน่อย ใช่ครับ

มันกว่าลำไส้ใหญ่ธรรมดา เฮ้ยมันอร่อยกว่าที่
คิดนะ แต่
ละจานที่ทางร้านจัดมาให้ใบตองค่อยลงลึก

ใบตองถึงกับอึ้งไปเลยและไม่กล้าคิดภาพ

เลยล่ะค่ะว่าอวัยวะที่เสียบไม้ชิ้นนี้จะอยู่ส่วนไหน

หมูกันแน่ ส่วนอีกเม
ขายดีมากคือ คอหอยเนี่ยนะคะ คอหอยครับ
นี่ก็เป็นเมนูที่ ที่ลูกค้าติดใจเยอะมากครับคอหอย ค่ะ อืม รสชาติมันเหมือนเป็นกระดูกอ่อน เฮ้ย คอหอยหมูอร่อยจริงๆด้วย ใช่ ตัวหนึ่งได้กี่ไม้อะคะ ฮะ ตัวหนึ่งนี้ได้แค่ครึ่งไม้ครับ คือถ้าไม้นี้ต้องใช้สองตัวครับ หา ยากกว่า หมู สองตัว หืมกินไม่หมดเดี๋ยวได้แย่
นี่เป็นอีกหนึ่งจานที่ทำให้ใบตองอึ้ง
กับการนำคอหอยหมูมาเสียบไม้ปิ้งอย่างนี้
และที่ฟังแล้วต้องทึ่งยกนิ้วให้ก็คือ
กว่าจะได้คอหอยหมูปิ้งหนึ่งไม้
ต้องใช้คอหอยหมูถึงสองตัว

ที่สามารถกินได้ในหมูแต่ละตัว

เรื่องหมูหมูที่ต้องร้องโอ้โห
และนอกจากคอหอยหมูแล้ว

มีของที่หายากเหมือนกันด้วย

เป็นเมนูที่ไม่เคยทานที่ไหนมาก่อนในชีวิตเลย

ก็คือแก้ม หมูแก้มครับ อืม

อืม

จะรู้สึกเหมือนเหมือนไม่ได้ทานเครื่องในครับ ใช่ คือเวลาเราทานเสร็จเราก็ต้อง

คือทุกโต๊ะก็ จะมีแบบนี้นะคะ ใช่ครับใช่ ครบสิบเมนูที่เป็น
เมนูแบบเครื่องในของหมูได้ความรู้
รสชาติที่มันค่อนข้างจะแปลกใหม่ไม่คุ้นเคยอยากให้คุณผู้ชมมาลองดูแล้วกัน
เดิมๆที่มันเป็นเครื่องในต้มเครื่องใน
ที่มันมีกลิ่นคาวอะไรอย่างเงี้ยมันจะหายไปเลยนะคะเดี๋ยวให้ลองมาชิมกันดูแน่นอนว่าได้ความรู้สึกแปลกใหม่
อีกหนึ่งหุ้นส่วนสำคัญของร้านก็คือคุณอ้ายที่จะมาเล่าให้เราฟังถึงเคล็ดลับที่ทำให้ชิ้นส่วนหมูแต่ละส่วนออกมาเป็นรสชาติที่อร่อยถูกปากได้ขนาดนี้
พอได้ ถือว่าได้ พอได้ใช่ไหมถ้างั้นพี่ไอ้ก็แนะนำได้ว่าแต่ละอย่างขั้นตอนการทำมันแตกต่างกันยังไงบ้าง
เครื่องในเนี่ยอร่อยไม่อร่อยหรือมีกลิ่นไม่มีกลิ่น เนี่ย ค่ะ

เราก็จะมีการเรียนในเรื่องกรรมวิธีการการ

บอกว่าต้องมีการส่งเชฟไปเทรนด์ด้วย
เราก็ไปเรียนที่สาขาที่นู่น
ต้องตัดมีมีส่วนที่ติดกระดูกลิ้น

วิธีการวิ่งย่างลงไปก็เป็นเทคนิคไหมคะ ก็เทคนิคเหมือนกันเพราะว่าแต่ละอวัยวะเนี่ย ความอร่อย สุกไม่เท่ากันระยะเวลา
ตับเนี่ยสุกมากไปก็จะแข็งอย่างคอหอยก็อาจจะต้องแบบเกรียมๆ
หน่อยอะไร อะไรเงี้ย ก็ต้องกรอบๆหน่อย เราก็จะต้องมีแบบ

คอก็จะย่างเกลือกับพริกไทย อะไรอย่างอ๋อ

ได้ฟังขั้นตอนการเตรียมและการปรุงจากปากคุณอ้ายแล้ว
ก็ทำให้ทราบว่าเคล็ดลับอยู่ที่การล้าง

รวมไปถึงการปรุงรสและแต่งกลิ่น
ซึ่งหมูแต่ละชิ้นส่วนต่างมีเคล็ดลับแตกต่างกันออกไป
เรียกว่าเป็นความพิถีพิถันช่างสัญหาค้นคว้าจริง
หลังจากที่ได้เห็นการทำงานเห็นขั้นตอนแล้ว
ต้องบอกเลยว่าร้านนี้เนี่ยเขาพิถีพิถันมาก
ทั้งเรื่องของรสชาติแล้วก็ความสะอาด
การใส่ใจในรายละเอียดทุกขั้นตอนเลยนะคะ

กลายเป็นเครื่องในหมูเสียบไม้ปิ้ง
ที่ไม่ธรรมดาแล้วก็มีมูลค่าเพิ่มมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ
และที่สำคัญรสชาติถูกอกถูกใจ
ใครหลายๆคนรวมไปถึงใบตองด้วยค่ะ

ไปแล้วนะ บ๊ายบาย

และเพลิดเพลินไปกับเรื่องราวที่เราไม่คุ้นชิน
นี่แหละ โอ้โห ไทยแลนด์